มาดูเหตุการณ์บนท้องถนนเกิดขึ้นค่ะรถชนกันนะคะ
กระบะกับกระบะคนที่ไปชนคนอื่นเขาเนี่ย
อายุสิบหกปีสิบหกใบขับขี่ยังไม่มีเลย
ขับรถไปชนเขาจนเขาตายอะค่ะ แล้วน่าสงสารมาก
เขามีภรรยาตั้งท้องอะใกล้คลอดแล้วอะ
ท้องแปดเดือนแล้วมาตายเพราะอุบัติเหตุ
โดยเด็กอายุสิบหกขับรถชนเขาเนี่ย
ตำรวจนครบานมีนบุรีกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันยูค่ะ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะเพราะว่าได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุ
กระบะชนกันมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนเยื้องโรงพยาบาลนวมินหนึ่ง
มีนบุรีค่ะที่เกิดเหตุเจอรถกระบะสีขาว
เป็นลักษณะของรถกระบะแต่งซิ่งนะคะไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วย
สภาพก็พังยับค่ะล้อหน้าสองล้อล้อหลังขวาหลุดออกมาจากตัวรถ
รถเนี่ยปีนขึ้นไปบนทางเท้าพุ่งชนเสาไฟฟ้าเสาหักเลยนะคะ
ร้านอาหารตามสั่งที่อยู่แถวนั้นเนี่ยก็พังเสียหาย ผู้บาดเจ็บที่ขับรถกระบะคันนี้
เป็นเยาวชนชายอายุสิบหกปี เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาล ครับ
กระบะอีกคันนึงสีเขียวค่ะ ด้านข้างพังทั้งแถบ
คันนี้มีผู้เสียชีวิตคนขับรถชื่อว่านายสุริยาโคกสมบัติอายุสามสิบเอ็ดปี
เสียชีวิตนะคะสภาพศพคือนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่
จากการสอบปากคำแม่ของผู้ตายนะคะนางกาหลงโคกสมบัติก็เล่าให้ฟังว่า
ตัวนายสุริยาผู้ตายเขาขับรถไปเตะฟุตบอลกับกลุ่มเพื่อนเวลาประมาณสองทุ่มของเมื่อวานนี้ยี่สิบสามตุลาคม
ฟุตบอลเสร็จก็ขับรถกลับแต่แวะซื้อก๋วยเตี๋ยวค่ะที่จุดเกิดเหตุนี้แหละ
ตั้งใจจะเอาไปฝากภรรยาแล้วอย่างที่บอกว่าน่าสงสารมาก
ภรรยาท้องแปดเดือนนะคะใกล้คลอดแล้วด้วยแต่ว่าสุดท้ายตัวนายสุริยาสามีเนี่ย
ถูกรถชนเสียชีวิตนะคะ แล้วแม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่ามันเหมือนมีลางอะค่ะ
ก่อนเกิดเหตุนายสุริยาไปหอมท้องภรรยา เหมือนกับเป็นลางร้ายว่า
คือหอมเป็นครั้งสุดท้ายอะไรแบบนี้

ทางรถกระบะสีขาวของเยาวชนชายอายุสิบหกปี
ขับพุ่งชนรถกระบะสีเขียวของนายสุริยาผู้เสียชีวิตค่ะ

คือพุ่งชนแบบเต็มเลย
เตรียมแจ้งข้อหาเยาวชนชายอายุสิบหกปีคนนี้นะคะ
ข้อหาขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต

เพราะว่าตัวเยาวชนชายอายุสิบหกปีก็บาดเจ็บอยู่นะคะ
เดี๋ยวต้องรอสอบปากคำเพื่อหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมค่ะ